คลิปมาให้ดูเพิ่งจะเกิดขึ้นสดสดร้อนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบนทางด่วนโทเวย์

ลงไปเคลียร์กันไม่เคลียร์ธรรมดา
ต่อยกันด้วยครับแล้วก็มีคลิปด้วยฮะ

โอ้โหคลิปนี้เพิ่งจะลงในโซเชียลได้ไม่ถึงชั่วโมงนะคุณผู้ชม

ทีมข่าวเรามอนิเตอร์อยู่เห็นคลิปนี้ปล่อยผ่านไม่ได้ฮะ

รถสองคันเนี่ยเขาทะเลาะกันมาแหละครับ

แล้วก็ไปจอดอยู่ที่บริเวณหน้าแถวเจ๊เล้งนะฮะดอนเมือง
นะฮะไม่รู้ว่าเขาขับมีเรื่องอะไรกันมาจากไหนแหละ
เป็นกระบะสองคันสุดท้ายไปจอดอยู่ชิดขอบทาง

แต่เห็นคนเสื้อลายสีเขียวเนี่ยชกต่อยคนเสื้อน้ำเงินก่อน
หลังจากนั้นก็เป็นเหตุการณ์ชุลมุน
แต่ผู้หญิงเหมือนจะว่าเป็นแฟนของคนเสื้อน้ำเงินเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
จับใจความข้อความที่คุยกันเหมือนกับว่า
คันหนึ่งขับมาอีกคันหนึ่งขับมาจี้ท้ายเขา
ทำให้เขาไม่พอใจกันก็ลงไปเคลียร์กันก็โมโหใหญ่โต
แล้วก็มีชายเสื้อแดงเนี่ยคนนี้เนี่ยครับนะคล้ายเหมือนเป็นทหารตำรวจนอกเครื่องแบบหรือเปล่าไม่ทราบ
เข้าไปแยกแล้วก็มีผู้หญิงมาอีกคนนึง
แล้วก็คนถ่ายคลิปเดินเข้าไปปรากฏว่าชายเสื้อลายที่เป็นคนต่อยคนแรกเนี่ย
ตบใส่ผู้หญิงที่ถ่ายคลิปด้วยครับแล้วกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยเนี่ยนะ
ผู้ชายเสื้อลายสีฟ้าเขาบอกว่าผู้หญิงโดนทำร้ายเหมือนกัน
แล้วก็เป็นภรรยาเขาจะมาทำผู้หญิงทำไมก็เนี่ยฮะ
ฝั่งนั้นเขามีสามคนฝั่งนี้มีสองคน
ผู้หญิงที่มาจากฝั่งคู่กรณีที่เห็นในภาพก็ขอโทษแล้ว

แต่ว่าจากที่เราเห็นในคลิปนี้เหมือนผู้ชายเสื้อฟ้าที่โดนต่อยก่อนเขาไม่ยอมสิครับ
สุดท้ายก็ยอมแยกย้ายออกมาแต่อารมณ์มันยังคุกกลุ่นอยู่
ท้าทายไปแจ้งความเลยไปแจ้งมาเลยเดี๋ยวจะเอาคลิปลงโซเชียลเลย
ล่าสุดก็เลยแชร์ไปแล้วเราก็เอาคลิปมาให้ดูกัน
ตอนนี้แจ้งความหรือยังยังไม่ทราบ

คุณผู้ชมก็เดี๋ยวดูว่าแต่ละฝ่ายเขาจะชี้แจงยังไง